เห็นเด็กน่ารักแบบนี้แล้วไปต่ออีกสักบ้านหน่อยดีกว่า

คุณผู้ชมค่ะโดยเฉพาะเป็นเด็กยุคโควิดเนี่ยต้องสตรอง
แล้วคุณพ่อคุณแม่ของเด็กยุคโควิดต้องสตรองแบบคูณสองพันเท่าทวีคูณไปอีกคุณคะ
วันนี้บันเทิงไทยรัฐเราน็อกไปบ้านศิลาชัยกันหน่อยนะคะ
คุณพ่อลูกดกพี่เปิ้ลนาคอนขอพาทัวร์เลย
ช่วงนี้ไม่มีกิจกรรมอะไรอย่างอื่นนอกจากเรียนออนไลน์
ไปดูกันหน่อยบรรยากาศบ้านนี้จะคึกคักหรือว่าจะเป็นยังไง
มีอะไรน่าปวดหัวหรือไม่ไปดูค่ะ
นี่แหละค่ะพี่
เรียนออนไลน์ก็ยังวุ่นวายอย่างนี้นะฮะ แต่วุ่นวายช่วงเริ่มแต่พอเริ่มเรียนปุ๊บเนี่ยทุกอย่าง

เย้
ก็จะปวดหัวมากเพราะว่าแม่ต้องตื่นแต่เช้ามา
เตรียมเอาลูกเข้า เนี่ยลูกสี่ไงคุณเออคนนู้นก็เรียกพ่อคนนี้ก็เรียกแม่เออ

พี่เปิ้ลนาคอนเปิดบ้านพาทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐตามน้องนะฮะสี่อออก
กัสออก้าออกูธแล้วก็น้องเล็กสุดแสบออเกรสค่ะ
เรียนออนไลน์คุณผู้ชมสภาพจริง
สภาพที่นะคะมุมใครมุมมันค่ะแยกย้ายกันเข้าคลาสนะคะ
อย่าง น้องเล็ก สองคนนี้สิคะพี่เปิ้ลบอกว่าโอ้โหงานยากคุณผู้ชม
สมาธิเขาสั้นนะยังเท่าไหร่นะ
บ้านพี่เปิ้ลก็เลยต้องใช้วิธีจ้างคุณครูมาคอยปลุกหน่อย
พ่อเปิ้ลในฐานะผู้ปกครองโอ้โหสงสารก็สงสารลูกนะ
ที่เด็กต้องมานั่งเรียนผ่านหน้าจอ
ทั้งที่มันควรจะต้องได้ใช้ชีวิตวัยเรียนสนุกสนานกับเพื่อน
ฝึกการเข้าสังคมอะไรต่าง
แต่ที่ต้องส่งกำลังใจหนักยิ่งกว่านะพี่เปิ้ลบอกเลย
พ่อแม่ทุกคนตอนนี้แหมเจอกับสถานการณ์เดียวกัน
ไหนจะต้องเครียดกับโรคระบาดนอกบ้าน
ไหนงานก็จะต้องทำหารายได้เลี้ยงครอบครัว
แล้วถ้าต้องมาคอยดูลูกเรียนออนไลน์กันไปแบบนี้อีก
โอ้โหหนักหน่วงจริงค่ะไปฟังพี่เปิ้ลหน่อยจ้า
เพราะว่ามันเป็นโรคระบาดใช่ไหมคะมันเป็นสถานการณ์ทั่วโลกฉะนั้นเรา
ก็ต้องปรับตัวให้ทันให้ให้ได้ นี่คือเข้าใจแบบหัวอกอย่างถ่องแท้เลยค่ะ รู้เลยว่ามันเครียดเครียดทั้งงาน
เครียดทั้งข้างนอกสถานการณ์ข้างนอกเครียดทั้งลูก
ดีอะจริงนี่เราไม่มีลูกแต่ว่าเราเห็นจริงนะ
ว่าแบบพ่อแม่ทุกคนอย่างในไอจีเนี่ยดาราดังเนี่ย
โอ้โหเขาทุ่มเทกับการเรียนการสอนในสื่อออนไลน์ต่างแบบนี้
มันยากนะคุณผู้ชมที่จะทำให้เด็กเล็กเนี่ย
โฟกัสแล้วก็จดจ่อกับสิ่งที่น้องต้องเรียนอยู่
อย่างที่บอกไปเสียดายเวลาเหมือนกันนะ

แล้วก็เจอกับประสบการณ์ใหม่ในการเข้าสังคมกับเพื่อนด้วย

โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ในยุคสู้กับโควิดแบบนี้เนาะ